แต่ว่าอีกหนึ่งที่ที่อยากจะพาไปดูเนี่ยมันมีของกินที่แบบเด็ดมากคุณผู้ชม
เขาเรียกว่าข้าวหลามชักพรุษ
เดี๋ยวนะข้าวหลามชักพรุษใช่ไหม

คุณอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น

ผมมีของดีของเด็ดเดี๋ยวผมจะควักออกมาให้คุณผู้ชมได้ดูไม่ได้เหรอ ชักพรุดเนี่ย นี่นี่ไงเล่าโอ้ยดึงออกมารู้ ไม่ได้คุณจะชักอะไร อ๋อ
รุดออกมานี่ รุดออกมาแบบนี้นี่
ระวังมันจะโป๊ะนะ
ชักพุดแล้วก็โพะลงมา
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือของดีประจำถิ่น
บ้านควนเสม็ดจังหวัดสงขลา
มีชื่อเรียกว่าข้าวหลามชักพลุดนะคะ
แต่ว่ามันมีขั้นตอนวิธีการทำยังไง

นายยงยุทธ์อำภัยพอโรงเรียนบ้านควนเสม็ด
เขาบอกเล่าถึงที่มาของการบรรจุหลักสูตรการทำข้าวหลามชักพรุษอืม
ลงไปในการศึกษาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก
ก่อนจบการศึกษานะคะเขาบอกว่า
เพราะว่าต้องการจะอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น

ก่อนที่จะออกไปใช้ชีวิตจริงอยู่นอกรั้วโรงเรียน
รวมไปถึงไม่ให้ภูมิปัญญาท้องถิ่นแบบนี้ศูนย์หายไป
อีกอย่างหนึ่งที่กลายเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน
ควนเสม็ดมากกว่าหนึ่งร้อยปีก็คือนี่

จะมีการใส่ใบยี่เร็ดลงไปในกระบอกข้าวหลาม
ก่อนที่จะกรอกข้าวเหนียวลงไป
แล้วก็นำไปเผาหรือย่างจนสุก
สามารถดึงออกมาอย่างที่คุณชนะทำเลย
ก็คือดึงออกมาได้ง่ายดายโดยไม่ต้องกระเทาะ

ข้าวหลามกระบอกไม้ไผ่ให้มันแตกออกมา

และที่สำคัญมันเป็นการเพิ่มรสชาติของข้าวหลาม
ให้มีความหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ส่วนใบยี่เร็ดเป็นพืชตระกูลเดียวกับพวกต้นขาหรือขิง
มีใบยาวกว้างประมาณสามสิบเซนติเมตรนะคะ

ชาวควนเสม็ดเขานิยมปลูกไว้ตามรัวบ้านกัน
เอาไว้ทำข้าวหลามในเทศกาลเดือนห้าของทุกปีนี่แหละ
และก็เป็นสินค้าโอท็อปของอำเภอสะดาวอีกด้วย

ใช่ปีนึงเขาจะทำครั้งเดียวใช่ค่ะ
วิธีการทำนี่ไม่ได้ยุ่งยากมาก

แต่ว่าเป็นแบบสูตรเด็ดเคล็ดลับของเขา
ก็คือนำใบยี่เร็ดมาทำความสะอาดแบบน้องทำเมื่อสักครู่นี้นะคะ

นำส่วนที่มีก้านมาม้วนกับไม้นำ
ไม้นำคือไม้ไผ่ที่มีขนาดพอประมาณ
ให้มันเป็นรูเป็นแบบม้วนแบบนี้
จากนั้นก็พับปลายแล้วก็ใส่ลงไปในกระบอกไม้ไผ่นะคะ
ดึงไม้นำออกมาก็จะได้ยี่เร็ดอยู่ในกระบอกไม้ไผ่

เราต้องมีไม้ที่เป็นตัวนำ เขาถึงเรียกว่าไม้นำ
ใช่ค่ะหลังจากนั้นก็กรอกข้าวเหนียวที่เตรียมไว้ใส่กระบอก

คือเวลาพอมันสุกแล้วเดี๋ยวมันดันออกมา

แล้วก็เติมน้ำกะทิปิดฝาด้วยเปลือกมะพร้าวเนี่ยแหละ

หลังจากนั้นก็นำไปย่างลักษณะแนวตั้งแบบนี้นะคะ
ย่างไปจนเดือดมันก็จะส่งกลิ่นหอม
พอสุกปั๊บชักพลึด

แค่เพียงดึงก้านของใบยี่เร็ดที่โผล่ขึ้นมาด้านบนเนี่ยนะคะ
บางครั้งอย่างที่บอกเนี่ยที่เรียกว่าชักพรุษ

โอ้โหทำไมเป็นคนขี้สงสัยก็ไม่รู้นะ

แล้วดังยังไงนะ ดัง

โอ้โหบางคนทำให้ตาบอดได้เลยนะ

คุณก็ระวังสิคนอื่นเขาไม่เป็นหรอกนะ
นี่ดึงออกมาแล้วมันจะชักแล้วมันลุดมันพลุดออกมาอย่างนี้
คุณวางตรงนี้คุณวางตรงนี้วางตรงไหนวางตรงนี้

สิปะโถเอ้ยมาวางทั้งที
และที่สำคัญแจกกันเลยแจกเลยน้องนิวนาว

ของผมหนึ่งชิ้น

มากเพราะเวลาเขาใส่กะทิลงไปเนี่ยโอ้โหแทบจะล้นเลยนะ
คือพอกะทิมันก็จะระเหยระเหยไปแล้วมันก็จะซึมเข้าไปในเนื้อข้าวเหนียวด้วย
ลองทานดูนะครับหอมมาก

บอกเลยอร่อยเหนียวนุ่มแล้วก็หวานมันกะทิ
ยอดมาก คุณยิ้มทำไม ต้นเป่าคำกับคุณจริง อร่อยอร่อยคือนี่คือเป็น

เครื่องหุงข้าวคุณต้องนึกภาพก่อนว่ามันไม่มีเครื่องหุงข้าว

คุณก็ต้องใช้กระบอกไม้ไผ่แบบนี้

ไม้ไผ่มันจะหนากว่าข้าวหลามที่อื่น

เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องแบบว่าทุบบีบหรืออะไรอย่างนี้
ให้มันแตกเราเพียงแค่ชักพุดเลย
พอแล้วไม่ต้องพุดแล้วขอบคุณมากเลยนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอขอบคุณนะครับผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดสงขลา
ที่เขานำมามอบให้กับเราแล้วก็นำเสนอเรื่อง ราวดี แบบนี้ อุ๊ยอร่อย จริง
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยนะครับ
มันจะไม่หวานมันจะเค็มมัน
กะทิไง แต่มันหอม มันอร่อยอะ
มันไม่ได้หวานแบบแหลมออกมาไง
ขอทั้งอันเลยนะคะ ชักแล้ว

เดี๋ยวให้น้องใบตองเขาจัดการที่เหลือ ชักดาบเลยค่ะ